ขอมอบทั้งหัวใจ ขอมอบทั้งทุกๆคน จากนี้ไปจะอยู่พรรคพลังประชารัฐครับ
วันนี้ ลุงป้อมเปรียบเหมือนพ่อวันนี้ลูกกลับมาบ้านจะมาช่วยทำบ้านพลังประชารัฐให้เข้มแข็งและแข็งแกร่ง
โดยเฉพาะจังหวัดพะเยายกทีม พะเยายกทีมไหมครับ

ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้เลยครับว่าวันนี้ลูกๆกลับมาบ้าน
เรื่องของการเมืองเนี่ย ผมไม่เคยปฏิเสธว่าผมให้ความเคารพรัก ในป้อม มาอย่างสม่ำเสมอ นะครับ
ซึ่งผมก็ถือว่าท่าน ท่านมีพระคุณกับผม กับพี่น้องผม นะครับ
อันนั้นทุกอย่างชีวิตการเมืองนะครับ เป็นเรื่องของบ้านของเมือง
ผมก็ฝาก นายป้อมแล้วว่าผมแล้วแต่ท่านจะตัดสินใจ ว่าจะให้ผมเดินเศรษฐกิจไทยต่อหรือยังไง
ท่าทีลุงป้อมเบื้องต้นนี่อยากจะให้กลับมาที่พรรคไหมครับ
คือถามว่าการเมืองในเวลานี้เนี่ย นะครับ
อย่างหลายท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองก็ให้สัมภาษณ์ว่า
มันยังมีเวลาอยู่นะครับในการตัดสินใจ
ผมในฐานะที่ผมก็ถือว่าเป็นแกนหลักของพรรคเศรษฐกิจไทย

แต่ถามว่าเมื่อ ในป้อมสั่งยังไงนะครับ
ผมในฐานะที่ที่อยู่กับท่านมาโดยตลอด

แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสว่าถ้าเกิดลุงป้อมให้มาทำการเมือง
ในนามพรรคพลังประชารัฐก็พร้อมจะมาทุกคน

รอบนี้ลงเขตหนึ่งพะเยาไหมครับ
คือการเมืองในในบ้านผมในในจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับมันเป็นการเมืองที่ ที่เราต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชน
ชาวบ้านยังอยากให้ผมลงเขตหนึ่งเหมือนเดิม นะครับอยากให้ธีรเดชลงเขตสามเหมือนเดิมนะครับ อืม
นะครับพี่ภูสิงห์ก็ไปอยู่ปาร์ตี้ลิสต์นะครับก็ยังเหมือนเดิมที่พยายาม

จริงแล้วของส่วนของสสของพรรคเศรษฐกิจไทยนะครับ

ชารัฐหรืออยู่เศรษฐกิจไทยนะครับ ความชัดเจนนี้จะก่อนประชุมใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐไหมคะ ยี่สิบเอ็ด เอ่ออาจ อาจจะก่อนหรือหลังนะครับ
สักเล็กน้อยแต่ยังไงก็ก่อนวันที่เจ็ด
กุมภาพันธ์ก็ต้องชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แกนนำหลายคนเนี่ย
ทิ้งลุงป้อมไปแล้วในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสตอนนี้เนี่ยจะหาใครมาเติมเต็ม
ช่วยลุงป้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าไหม
คือเนื่องจากว่าเรายังเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยอยู่ นะครับเรายังพูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับ
แต่ถามว่า แนวร่วมที่เราเคยสร้างพรรคพลังประชารัฐมา ตั้งแต่ยังเป็นวุ้นด้วยกันเนี่ย
หลายท่านก็ยังอยู่นะครับหลายท่านยังอยู่ หลายท่านที่ไปแล้วก็กลับมาก็อยู่หลายคนนะครับ
พี่นัทอยากถามเรื่องการมองการเมืองสถานการณ์ตอนนี้ยังไงบ้างคะ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้พี่น้องเขาก็เหมือนแยกกันเดินคนละพรรค เหมือนแย่ง
โปรดติดตามตอนต่อไป